รถพ่วงคันหนึ่งถูกรถกระบะไล่เบียดไล่บี้ไล่ตาม
แล้วก็สุดท้ายรถกระบะมาจอดขวางไว้ได้
คนขับรถกระบะกับคนที่นั่งมาลงจากรถ
เอาปืนมาไล่ยิงรถพ่วงเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ

ไล่บี้กันมารถกระบะแซงแล้วไปปาดหน้าไว้แล้วนะครับ
รถยังจอดกันไม่สนิทก็ปั้งแรกแล้วคุณ

คนขับรถกระบะกับคนที่อยู่บนรถกระบะลงมาจากรถเลยแล้วก็เอาปืนมาด้วย

รถพ่วงพยายามที่จะเบียดหนีนะคุณ

มีนายพงศักดิ์ขวัญมงค์อายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับนะฮะ

เขาขับรถกลับจากส่งไม้ยางพาราในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มุ่งหน้ากลับบ้านในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ระหว่างขับรถมาตามถนนเพชรเกษมหาดใหญ่พัทธลุง
ท้องที่บ้านเกาะทองที่หมู่เจ็ดตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ขับรถปาดหน้าหลังจากนั้นแซงซ้ายแซงขวา
แล้วก็ตีไฟเลี้ยวจอดดักหน้ารถพ่วง
จากนั้นคนขับรถกระบะวิ่งลงมาจากรถตะโกนด่า

ถือปืนพกสั้นชนิดลูกโม่ยิงใส่รถ
คุณผู้ชมคนขับรถพ่วงก็คือนายพงศักดิ์เนี่ย
ต้องเอาตัวรอดจังหวะนี้เขาทำไงได้คุณ
เขาต้องขับฝ่าไปแล้วก็ชนประตูรถกระบะหลุดออกมาเลย
ขับฝ่าออกไปนะฮะปรากฏว่ากระสุนถูกประตูรถฝั่งคนขับของรถพ่วง
แล้วก็ข้างล้อหน้ารวมสองจุดครับ
สุดท้ายถามว่านายพงศักดิ์คนขับรถพ่วงหนีเอาตัวรอดมาได้ไหม
คุณหนีมาได้นะขอความช่วยเหลือจากตำรวจทางหลวง
ห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดร้อยเมตรนี่
ส่วนไอ้ร่องรอยกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปคุณยิงเข้าประตูเลย
ส่วนคนขับรถกระบะคันก่อเหตุนะฮะได้ขับย้อนกลับไป
ยังเส้นทางพัทธลุงหาดใหญ่ฝั่งขาล่องหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ฮะนี่คนขับรถพ่วงคือนายพงศักดิ์มาแจ้งความไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ทางตำรวจทางหลวงประสานวิทยุไปยังสพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง

พนักงานสอบสวนได้ให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่สพเขาชัยสน

แต่คนขับคนขับรถพ่วงคันนี้เขากลัวจะไม่ปลอดภัยคุณ
ก็เลยขอให้กู้ภัยเขาชัยสนช่วยขับรถขนาบกันไปด้วย
เขากลัวไงถ้าขับไปเองจะไปแจ้งความเขากลัว
กู้ภัยช่วยขับขนาบกันไปด้วยได้ไหม
ถึงจะกล้าไปที่สพนะครับ
เพราะกลัวคนร้ายจะตามมาก่อเหตุซ้ำนะครับ
คนขับรถพ่วงเปิดเผยแบบนี้ผมเองยังไม่รู้เลยคุณ
ว่าสาเหตุที่คนร้ายดักยิงรถผมเกิดจากเรื่องอะไร
แต่รถกระบะขับแซงซ้ายแซงขวามาเป็นระยะ
ก่อนจะมาก่อเหตุยิงใส่รถของผมนะครับ ไม่เจ็บไหม ไม่ ไม่ตอนยิงมันเราล็อกอันปืนเหรอไม่ใช่ ผมงม มันนะ เราเห็นปืนมาจากไกลเหรอ มันยิงกูก็แล้วเลย ยิงยิงมาจากไหน ยิงมาจากนู่นก่อนรบนู่น เออนะครับ
คุณผู้ชมฮะทางด้านภูมิกับการสพเขาชัยสน
มอบหมายให้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ระดมเร่งหาภาพของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ล่าสุดทราบตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้งสองรายแล้ว
พร้อมทั้งส่งกำลังตำรวจออกติดตามตัว
มั่นใจว่าทั้งสองรายจะเข้ามอบตัวกับตำรวจเร็วนี้นะครับ
ในเบื้องต้นตำรวจพูดถึงสาเหตุ
การยิงถล่มรถพ่วงคันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าน่าจะมาจากสาเหตุความขัดแย้งเรื่องการทวงหนี้

คนร้ายจะเข้ามอบตัวหรือตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้
ก็ต้องนำมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ